มาดูเรื่องนี้กันบ้างหล่อนกันหน่อย
คุณผู้ชมครับตู้กระจกเจ้าของเขางงดิ
ว่าทำไมอยู่ไอ้บานเก็บมันเปิดเองได้
เอ๊ะเป็นเพราะอะไรกันลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
โอ้ยดูเอาละกันเรามีลูกศรให้ให้ดูนะดูตามนั้นนะ
ไอ้ตรงนั้นนี่แหละครับบานเก็ตมันขยับเอง
แล้วอยู่รถเข็นรถเข็นหัดเดินของเด็กขยื่นเองได้
เนี่ยพยายามจะคิดว่าลมพัดหรือเปล่า
แต่ลักษณะของการเคลื่อนมันเหมือนมีคนมาลากไปจริงเหรอ
แล้วยิ่งชวนให้คิดไปกว่านั้นเมื่อเราไปถาม
เจ้าของก็คือนายฐานวัฒน์สุขวัฒนทรัพย์เจ้าของบ้าน
เขาบอกว่าไอ้ตู้นั้นน่ะเก็บสะสมกุมารทองมาห้าปี
มีเป็นพันองค์โอ้โหยิ่งชวนคิดชวนสงสัยและชวนให้หล่อนกันไปใหญ่
คือเช้าของวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
มันเลื่อนเปิดทิ้งไว้ ถามคนในบ้านไอ้ใครเปิดใครเปิดทิ้งไว้ทำไมไม่ปิด
มีไหมมีไหม ไม่มีใครทำไม่มีใครยอมรับเลย
เขาก็เลยต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเท่านั้นแหละโอ้โห
เจอเลยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้

ไปดูเห็นในวันที่สิบสี่นะก็ดูวันที่สิบสามย้อนไปดู
โอ้โหช่วงเวลาประมาณสักห้าทุ่มตกอกตกใจ
ตัวเขาเห็นเลยว่ารถหัดเดินของลูกสาวน่ะเลื่อนเองได้
ส่วนตัวเขาคิดว่าเฮ้ยแบบนี้มันเกิดจากอิทธิฤทธิของกุมารที่เลี้ยงเอาไว้หรือเปล่า
หรือเปล่าน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้หาคำตอบกันยังไงดี
นี่เลยครับผลงานดีมีให้ได้ชมอีกแล้วครับท่าน
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แก อธิบายให้ฟังแบบนี้ครับ ค่ะ กระจกที่ใช้นะครับ มันจะค่อนข้างมีน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการเอียงหรือว่ามีการทำ balance ไม่ดี มันก็มีสิทธิ์ที่จะเลื่อนออกเองได้เช่นกันนะครับ ซึ่ง ตู้บ้านอาจารย์น้อย
ก็เคยเลื่อนเองได้นะครับเนื่องจากว่า balance ไม่ดีคือมีมุมเอียงนะครับกระจกก็ไหลเลื่อนไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดในอีกมุมหนึ่งดู
ตัวรถ ของเล่นที่เลื่อนเข้ามาเนี่ย ตัวนี้เราไม่เห็นด้านหลังนะครับ
เราไม่เห็นด้านหลังเราเห็นแค่ว่ารถเลื่อนเข้ามาในจอ
ถ้าเห็นทั้งหมดเราจะรู้คำตอบครับ
ว่ามีใครดันเข้ามาหรือไม่อันที่หนึ่งนะครับ
หรืออันที่สองมันมีสลบโน้มเอียงแล้วมันไหลเข้ามา
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เราแทนที่เราจะโยง
ในเรื่องของสิ่งลี้ลับทั้งหมดเนี่ยเราคิดในเหตุผลอย่างอื่น
โอ้เอาทีละประเด็นนะอาจารย์ออสบอกว่าไอ้ไอ้บานเก็ตที่มันเลื่อนเองอะ
บ้านจานออสก็เป็น มันก็มีโอกาสจะเลื่อนงี้ได้ อ๋อเหรอ
แสดงว่ามันไม่แปลกในทางวิทยาศาสตร์ก็คือมีความเป็นไปได้
ส่วนไอ้รถเข็นล่ะอาจารย์ออสว่าไง

แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนบันดงบันดาลหรือเปล่าถ้าเห็นภาพมุมกว้างกว่านี้
นั่นก็เป็นข้อสังเกตของอาจารย์ออสนะ
ก็ว่ากันไปส่วนเรื่องความเชื่อก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยครับ